คุณคิดว่าเวลาคุณขับรถไปหรือว่าเดินไปเนี่ยเจอตัวอะไรขวางถนนแล้วตกใจที่สุด
งูมั้งฮะ เออ เออ งู เออเพราะกลัวเหยียบมัน
เอาพาไปดูเลยค่ะคราวนี้ไม่ใช่งู
ไม่ใช่หมาแต่เป็นเสือโครงคุณผู้ชม โอ้โห
เสือโครงเลยนะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะ

พอจับน้ำเสียงได้แหละว่าเฮ้ยยังไงดีอะมันเอาไงอะ
เนี่ยจอดมอไซคทิ้งไว้แล้วปีนคุณปีนสูงเหมือนกันนะ
เออความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
เขาบอกเออดูคลิปนี้แล้วล่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณป่ารอยต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
ในเขตอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะคนที่ปีนต้นไผ่เนี่ยคือ
ชาวบ้านเป็นชนเผ่าปากาเกยอที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไปปะเข้ากับเจ้าเสือโคร่งตัวนี้
แล้วอย่างที่บอกมันคือเสือโครงตัวเต็มวัยน้ำหนักประมาณสักสองร้อยกิโลกรัมได้
ไม่เกินนี้ หัวหน้าวิเชียรบอกว่าแต่จริงๆเห็นแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ
เพราะมันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าค่ะ
และเสือโครงเองก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นจนน่าปลื้มใจด้วย
ซึ่งจากการสำรวจวิจัยโดยใช้กล้องจับ
พบเสือโครงในป่าประมาณสิบสองตัวเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นการจะเจอเสือโครงแบบนี้เนี่ยโอกาสยากมาก
แล้วจริงเสือโครงเป็นสัตว์ที่กลัวคนนะคะ
การที่มันมานอนขวางถนนแบบนี้
เพราะว่าถนนมันอยู่บริเวณป่ารอยต่อ
มันก็เข้าใจว่าเนี่ยบ้านมัน

มันก็เลยมานอนเอกเขนกอยู่แบบนี้

ใครที่เจอแบบนี้
เกิดขี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือเดินมาหรือขับรถมาแล้ว

หนึ่งเลยนะคะห้ามหันหลังวิ่งเด็ดขาด
เพราะเสือจะเข้าใจว่าคุณคือเหยื่อ
แล้วตามสัญชาติยานมันจะวิ่งไล่งับทันที

หยุดอยู่นิ่งแล้วค่อยอยู่ห่างเข้าไว้
ปกติแล้วถ้าเสือมันได้กลิ่นคนหรือได้ยินเสียงดัง

เพราะว่ามันก็รักชีวิตเหมือนกันอะนะมันก็

ไม่ได้อยากจะมาไล่ล่าใครตลอดเวลาหรอก
ทีนี้การปีนขึ้นไปต้นไม้ถือเป็นวิธีที่

เรื่องต้นไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่หวาดกลัว
จนทำให้คนกลัวเสือมองว่าเสือเป็นสัตว์ดุร้าย
จริงแล้วอย่างที่บอกสัตว์ป่าส่วนใหญ่เนี่ย
บ้านมันคือป่ามันกลัวคนซะด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นถ้าโอกาสจะเจอแบบนี้จริงแล้วมีไม่เยอะ
น้อยมากแต่ถ้าเจอจริงก็อย่างที่หัวหน้าวิเชียนบอก
อย่าวิ่งเด็ดขาดอยู่นิ่งอยู่ห่าง
ปีนต้นไม้ได้ก็ปีน ต้นไม้แต่ระวังตกต้นไม้

ของผืนป่าที่มีสัตว์ป่าอยู่เนี่ยฮะ
แต่ก็เข้าใจนะบางคนมันอดวิ่งไม่ได้
ก็ต้องกลัวสิตัวเยอะใหญ่ขนาดนี้
มันเป็นสัญชาติยานของสัตว์นะคะแต่สังเกตไหมถ้าเกิดเจอหมา
เรายืนแล้วจ้องหน้าแล้วไล่มันกลับมันก็จะวิ่งหนีนะ นะครับ